เดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศล่าสุดนะคะจากผู้สื่อข่าวของเรา
คุณระวิการแก้ววิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราธานีค่ะ

ค่ะคุณผู้ชมค่ะตั้งแต่ช่วงเที่ยงที่ผ่านมานะคะ
จนถึงณเวลานี้นานร่วมสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ที่ดิฉันยังเฝ้าสังเกตการณ์อยู่ในพื้นที่ของ
หมู่บ้านชาวประมงหัวถนนนะคะ
ในอำเภอกเกาะสมุยจังหวัดสุราธานี
เนื่องจากพื้นที่นี้นะคะถือว่าเป็นพื้นที่เสี่ยง
แล้วก็เป็นจุดที่อยู่ใกล้ชายฝั่งทะเลมากที่สุดนะคะ
แล้วก็ทีมข่าวพยายามที่จะหาจุดยืนรายงาน
ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพชัดนะคะ
ของสภาพอากาศที่เห็นด้านข้างของดิฉันนะคะ
จะเห็นว่าคลื่นลมทะเลมีกำลังแรงมากเลยทีเดียวนะคะ
แล้วก็มีฝนตกลงมาในพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะคะ

ก็คือทำให้ชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยนะคะ
มั่นใจแล้วก็เชื่อกันว่าสัญญาณนี้นะคะ
จะทำให้ทุกคนนั้นประเมินสถานการณ์ได้ว่า
พายุปลาบึกนะคะกำลังเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่
เนื่องจากว่ามีรายงานมาว่านะคะตอนนี้พายุนะคะ
กำลังหมุนตัวแล้วก็เข้าใกล้เข้าไป
ในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วนั่นเองนะคะ
ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านในพื้นที่
ที่เป็นชาวมุสลิมทั้งเด็กแล้วก็ผู้หญิงนะคะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้นะคะเริ่มอบพยพเข้าไปอยู่ในมัศยิตแล้วนะคะ
เนื่องจากว่ามีประกาศออกมาว่าให้เข้าไปอยู่ในมัศยิต

เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภายในมัศยิตกันบ้างนะคะ

คุณผู้ชมค่ะสำหรับพื้นที่นี้นะคะ
เราก็พยายามเกาะติดนะคะ
แล้วก็ดูสภาพอากาศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ
หลังจากที่ดิฉันมาเฝ้าสังเกตการณ์
แล้วก็อยู่มานานเป็นสามชั่วโมงแล้วนะคะ
ผู้นำชุมชนนะคะในพื้นที่ของหมู่บ้านชาวประมงนี้นะคะ
ก็ได้มีการมาประกาศเป็นภาษายาวีนะคะ
เพื่อให้ชาวมุสลิมในหมู่บ้านชาวประมงหัวถนน
ทยอยอบพยพเข้าไปอยู่ในมัศยิตของหมู่บ้านกันบางส่วน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้หญิงคนชะลาแล้วก็เด็กนะคะ
ซึ่งเนื่องจากว่าประชาชนทั้งผู้หญิงแล้วก็คนชะลารวมไปถึงเด็ก
จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องอบพยพไปอยู่ในที่ปลอดภัยก่อนค่ะ
ซึ่งหลายคนก็ยังเป็นห่วงนะคะในเรื่องของที่พักอาศัย
ที่อยู่ริมฝั่งทะเลและขอความร่วมมือนะคะ
จากหลายคนที่บางคนก็ยังกังวลเรื่องของบ้านเรื่องของเครื่องมืออุปกรณ์
ที่ทำอาชีพประมงแล้วก็ไม่อยากเข้าไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยนั่นเองนะคะ
แต่ว่าหลายคนก็ยังขอภาวนาค่ะว่าไม่อยากให้พายุโซนร้อนปลาบึก
ที่กำลังจะเกิดขึ้นหรือว่าพัดพาดผ่านเข้ามาบนเกาะสมุยเนี่ย
มีความรุนแรงมากเกินไปนะคะหลายคนก็ภาวนาค่ะ
เดี๋ยวลองไปฟังเสียงชาวมุสลิมกันค่ะ
เรื่องกังวลก็กังวลแต่เป็นเพราะว่ารู้ว่าเราอยู่นานแล้ว
แล้วมันมันก็เคยมันมันเหมือนกับความเคยชินอะทีนี้เหมือนกับ
คือไทยมุสลิมก็อยู่ข้างน้ำกันมาเยอะเลย
แหละเดินแค่สองก้าวก็ถึงน้ำแล้ว

พอทีนี้ทุกวันตอนนี้ก็คือเขาอบพยพเด็กกับคนแก่
และเหลือคนที่เหลือก็คือบ้านที่อยู่ฝั่งข้างบนขึ้นไป
ก็ทุกคนเขาก็จะอยู่ในบ้านแล้วก็คือจากนี้ก็คือไปอาศัยบ้านญาติพี่น้อง
มันก็เป็นครั้งแรกที่เกาะสมุยเราโดนค่ะพายุลูกไหนไหนก็ไม่ใหญ่เท่าลูกนี้นะ
บอกตรงไม่ใหญ่เท่าลูกนี้เพราะยี่สิบปีนี่ก๊ะเพิ่งจะเจอนี่แหละ
มันเป็นสัญญาณเตือนเพราะว่ามันก็น่ากลัวเพราะว่าเราไม่เคยเห็นแบบนั้น
เพราะตอนเช้าน่ะน้ำมันใหญ่ขึ้นมาแต่พออยู่สักประมาณสักไม่ถึงครึ่งชั่ว
ประมาณครึ่งชั่วโมงน้ำมันลดลงไปแล้วเขาก็กลัวว่าจะมาเยอะกว่านี้
ทุกคนเลยต้องอบพยพออกจากข้างล่างขึ้นข้างบนกันหมดอืม
ต้องไปอยู่ที่สูง เราเราอย่าเป็นวัวหายล้อมคอกเนอะ
ยังไงมันก็ต้องไปกันก่อนทุกคนก็ต้องเอาตัวรอด
จากการอบพยพของชาวมุสลิมนะคะทั้งเด็กผู้หญิงแล้วก็ชนชรา
ที่ได้เดินทางอพยพเข้าไปอยู่ในมัศยิตซึ่งเป็นที่ปลอดภัยแล้วนะคะ
ก็ยังมีในส่วนของผู้ชายที่เป็นมุสลิมนะคะแล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัว
ก็ยังมีเดินวนเวียนอยู่ในแวกนี้เพื่อที่จะ ตลอดเวลานะคะว่ามีความทวีคูณ
หรือว่ามีกำลังแรงขึ้นเรื่อยเรื่อยจนน่าตกใจหรือเปล่านะคะถ้าเกิดว่ามีแนวโน้มที่คลื่นสูงขึ้นนะคะ
หรือว่าน่าตกใจเนี่ยเอ่อทางชาวมุสลิมที่เป็นผู้ชายนะคะ
ก็จะเข้าไปแจ้งให้โตอิหม่ำทราบนะคะเพื่อที่จะเตรียมแผนรับมือกับสถานการณ์ที่จะต้องอบพยพออกไปอยู่นอกพื้นที่ของชุมชนหมู่บ้านชาวประมงนั่นเองนะคะ
ด้านหลังคุณผู้ชมก็จะเห็นชัดเจนเลยนะคะว่าตอนนี้นะคะสภาพอากาศยังทวีคูณอย่างต่อเนื่องหากดิฉัน ออกไปจากจุดที่รายงานอยู่ตรงนี้ก็ถือว่ามันอันตรายแล้วนะคะ
เราก็เลยอยากจะรายงานให้คุณผู้ชมเห็นว่าจุดนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ มีความเสี่ยงน้อยที่สุดแล้วนะคะ
แล้วก็อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพบรรยากาศทั้งหมดว่าสภาพอากาศที่เกิดขึ้นตอนนี้ในพื้นที่ของเกาะสมุยนั้นเราควรเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะคะ
อย่างไรก็ตามนะคะคุณผู้ชมสามารถติดตามการรายงานสดเกี่ยวกับการจับตาพายุปลาบึกนะคะทางไทยรัฐทีวีได้ทุกช่วงข่าวค่ะ
เราจะรายงานกลับไปยังสถานีให้ทราบตลอดค่ะนี่คือบรรยากาศที่เกิดขึ้นบนเกาะสมุยระวิการแก้วิจิตรายงานจากเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ คุณระวิการแก้ววิจิตรรายงานสดมาจากที่เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี